เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสี่เขตสายไหมนะคะ
คือมีชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์กับพี่สาวเนี่ยเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
คือเขาขี่ไปเพื่อที่จะนำบัตรประชาชนของพี่สาวอีกคนนึงที่ถูกเรียกตรวจที่ด่าน
แล้วไม่พกบัตรประชาชนเขาก็เลยออกจากบ้านเอาบัตรไปให้พี่ที่โดนตรวจอยู่
แต่กลายเป็นว่าคนที่พอเอาบัตรไปให้เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ขอตรวจด้วย
แล้วเราสองคนเรามีบัตรไหมแล้วเราสองคนทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
แต่กลายเป็นว่าทะเลาะกันตีกันเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำร้ายเขา
แต่ก็เดี๋ยวดูคลิปกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่

นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้นะคะเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊ม้อย วี พลัส โพสต์เอาไว้
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสี่
สี่แยกเชิงสะพานข้ามคลองหกวาสายไหมสามสิบเก้าเขตสายไหมกรุงเทพ

ก่อนเกิดเหตุนะคะผู้ชายวัยสิบเจ็ดปีที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินที่อยู่ในคลิปนะคะ
กับพี่สาวของเขาพี่สาวก็ใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวที่ร้องไห้อยู่ในคลิปอะค่ะ
คือเขาเอาบัตรประชาชนไปให้พี่สาวกับน้องชายคนเล็ก
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปขายของที่ตลาดแล้วก็ไปเจอด่านตรวจ
แล้วไม่ได้พกบัตรประชาชน ก็เลยเอาบัตรไปให้เอาบัตรไปให้จากบ้าน
แต่พอไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบคนที่เอาบัตรไปให้ด้วยค่ะ
ตรวจสอบว่าอ้าวหมวกกันน็อกไม่ใส่บัตรประชาชนมีไหมมีไหม
ต้องไปโรงพักนะคือไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกจริง
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ถามตำรวจไปว่าตกลงนี่มันด่านอะไรกันแน่
ด่านความมั่นคงด่านการจราจรหรือด่านอะไรกันแน่
ก็เลยมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวมีคลิปให้ดูต่อค่ะ ไม่เกินร้อยสองร้อยหรอกแบบขี่ก็แค่สามร้อย
ก็แล้วแต่นะไม่ได้เกี่ยวกันเมื่อ แต่พี่รู้ว่าทำมาหากินรู้ว่าพี่ต้องทำให้เสียเวลาเนี่ย มัน เกี่ยวพี่พี่ใช้อะไรคิดครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับทำมา หากิน เอาไปไปปรับโรงพัก อะเราด้วยไปไม่ไม่สวมหมวกเอาแบบขี่มาดูสิ มีไหม มีไหม ตรวจสอบทั่ว ก็รีบมาพี่เขา อันนี้ด่านอะไรครับด่านอะไร

ไปตั้งด่านนะพี่เขาปรับความมั่นคงใหม่นะ
เอาไปเอาไปเอาพาตัวโรงพักไปไปปรับไปน้องไป

ปล่อยก่อนดิ เอาพูดกันดีๆก็ได้ค่ะ

ผมตั้งข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะ

ไปดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะด่าตำรวจ

ไม่ได้ด่าไปว่าไปตำรวจได้ยินทั้ง
ฝูงเนี่ย เอาไปเอาขึ้นไป
นี่ค่ะแต่เขาก็บอกเอาไว้ในลักษณะที่ว่าเขาก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก

ก็รีบเอาบัตรประชาชนไปให้พี่สาวที่อยู่ที่ด่านที่โดนตรวจบัตรอยู่ไง
แต่มันก็เป็นความผิดซ้อนความผิดความผิดเฉพาะตัวใช่ไหม

ทีนี้ตำรวจจะบอกว่าเขาตั้งด่านไม่ตั้งด่านแบบไหนยังไง

คือเจ้าหน้าที่ ถ้าเขาเรียกตรงนั้นเลยใช่ไหมอย่างเงี้ยเออ
ไปว่าเขาทุจริตช่อชนยังไงอันนี้ได้

หนุ่มวัยสิบเจ็ดที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ

ก็พาไปที่โรงพักนะ
ก็อย่างที่ตำรวจบอกว่ามันเข้าข่ายดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะ

แต่หนุ่มคนนี้ก็บอกว่าเขาก็โดนเจ้าหน้าที่ทำร้ายนะ

โดนบีบคอจนหายใจไม่ออกด้วย

เราก็เลยตรวจสอบให้นะคะคุณผู้ชมคือเราเห็นคลิปนี้เราเห็นข้อความในเพจชื่อดังอะนะคะเราส่งคุณปิยชาติคงถิ่นไปที่สนสายไหมเลย

ไปพบกับนางสาวเยอแทร่ว่างอายุยี่สิบปีกลุ่มชาติพันธุ์มงค์ชาวจังหวัดตาก

ก็คือผู้หญิงใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวในคลิปอะค่ะคนนี้นะคะ

นางก้าแทร่ส่งอายุสี่สิบเจ็ดคือแม่ก็มาเยี่ยมลูกวัยสิบเจ็ดยังอยู่สอนอสายไหมเลย

ใช่ทีนี้ก็ถามพี่สาวคนนี้แหละเธอก็เล่าให้ฟังว่า เช้ามืดวันนี้ ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์น้องชาย

เพื่อจะเอาบัตรประชาชนไปให้พี่สาวอีกคนนึง

ถูกจับปรับอยู่ที่ด่านตรวจในซอยสายไหมสามสิบแปด
พอไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ด่านก็มาตรวจเธอกับน้องชายบอกว่าน้องชายเธอไม่มีหมวกกันน็อก

ถามว่าแล้วเธอกับน้องชายพกบัตรประชาชนมาไหม

กลายเป็นว่ามีปัญหาอย่างในคลิปอะค่ะ
ได้ยินเสียงทุบตีค่ะหนูก็ร้องไห้
ตำรวจบีบคอแล้วก็อับหน้าอกน้องค่ะหายใจไม่ออก
คือตอนนี้

คือตอนนี้เราเรียกร้องกันยังไง
ตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะรอพ่อแม่
แต่ถ้าจับปรับทำไมไม่ปรับเรา
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามาปรับเขาน่าจะพามา
แบบว่าบันทึกประจำวันประมาณนี้แล้วก็เสียค่าปรับแล้วเราก็ไปกันเอง
อันนี้เขาพาน้องหนูเข้าไปในห้องแล้วก็ตบหัว
ดึงดึงไปอีกมุมหนึ่งซึ่งหนูไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนอกจากนั้น
ส่วนคุณแม่นะคะคุณแม่วัยสี่สิบเจ็ดนะคะ
ก็บอกว่าครอบครัวเนี่ยมีอาชีพขายไก่ย่าง
กว่าปีแล้วก็ใช้เส้นทางตรงนี้เป็นประจำ
ปกติพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ใช้รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

สาเหตุที่ตำรวจเรียกตรวจบัตรประชาชนเนี่ย
ก็อาจจะคิดว่าเป็นชาวต่างด้าวหรือเปล่า
ก็อยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายแม่หน่อย ตีมันนี่ป้าบอกตีเอาอะไรตีเอาเข้านี่ตีแล้วป้าก็ด่าตำรวจแล้วมาทำไมตีลูกอะลูกมันลูกป้านี่นิสัยดีอะแต่นี้อายุ
สิบหกปีนี่นะขายของได้ เรียนหนังสือดีด้วยทำงานทั่วไปด้วยยังไม่ได้ดื้อเลยนะ แต่อายุสิบเสิบหกปีนี่นะป้ายังไม่ได้ตีเลยนะทำไมตียังไงอะมันมันดื้อสอนลูกสอนยังไงอะบอกอย่างนี้ แล้วป้าบอกว่าไม่รู้แต่ว่าลูกนี่มันจ่าหลายครั้งนะลูกของป้านี่มันจ่าหลายครั้งแล้ว มันเด็กๆไปเนี่ยจ่าหลายครั้งแล้วเอาตามลูกหลายครั้งแล้ว แต่สุดท้ายนะคะทีมข่าวของเราก็คุยกับตำรวจนะคะ
ตำรวจสนสายไหมบอกว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีกับหนุ่มวัยสิบเจ็ดคนนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่ใส่หมวกกันนอกจริงแล้วมันก็มีลักษณะของการดูหมินเจ้าพนักงาน
ขัดขวางการจับกลุ่มด้วยนะคะ

ตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ซึ่งหนุ่มวัยสิบเจ็ดคนนี้เนี่ยหลังถูกแจ้งข้อหาเงียบไม่คุยกับใครเลย
กับพ่อแม่ที่ไปเยี่ยมก็ไม่คุยก็นั่งเหม่อลอยทั้งวันนะคะ
เดี๋ยวต้องฟังข้อมูลจากเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะคะ
ในส่วนที่หนุ่มวัยสิบเจ็ดคนนี้บอกว่าถูกเจ้าหน้าที่ตบหัวและบีบคอค่ะ
ข้อมูลตรงนี้มันยังไม่ชัดยังไม่ได้คำตอบจากเจ้าหน้าที่มานะคะ
ถ้าเจ้าหน้าที่อยากชี้แจงเพิ่มเติมก็ได้นะฮะ
เราเป็นสื่อกลางได้นะครับทางครอบครัวเขาจะได้เข้าใจว่า
ตกลงแล้วมันมีเหตุการณ์ไปทำร้ายลูกหลานเขาจริงไหม
หรือว่าการตรวจค้นจับกลุ่มการเรียกปรับอะไรพวกนี้เนี่ย
ทำไปตามกฎหมายหรือว่าอะไรยังไงก็ว่ากันไป
รอฟังคำชี้แจงจากตำรวจอีกทีนึงนะ